พ่อแม่นะคะคือคนที่ทำทุกอย่างได้เพื่อลูก
เช่นเดียวกันกับพ่อลูกอ่อนคนนี้ค่ะแต่เขาทำเพื่อลูกด้วยวิธีการแบบผิด
ชิงทองคำนะคะคุณผู้ชมแล้วนี่คือวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
ชิงทองคำเพื่อนำเงินไปซื้อนมแล้วก็ไปซื้อผ้าอ้อมให้กับลูกอ่อน
ที่เพิ่งคลอดได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะนี่คือภาพนาทีที่ตัวพ่อลูกอ่อนคนนี้ค่ะ
เขาเข้าไปทำทีติดก่อขอซื้อทองหน่อยเป็นสร้อยคอทองคำแบบนี้
โอ้โหนี่คือจังหวะที่แบบเอาทองไปนะคะเหมือนกับแกล้งทำเป็นสวมคอดู
แกล้งทำเป็นดูอาศัยที่เผลอที่พนักงานขายเนี่ยหันหลังอยู่เท่านั้นแหละ
ชิงทองแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลยนะคะในพื้นที่พระรามสองค่ะ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเขาก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ทองคำที่เขาได้ไปเห็นบอกว่าได้ไปเนี่ยเป็นทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
แล้วก็มีหลวงปู่ทวดที่แบบเลี่ยมทองอีกหนึ่งกรัม รวมเบ็ดเสร็จมูลค่าความเสียหายกว่า สี่หมื่น บาทนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุวงจรปิดมันก็ชัดเจนแบบนี้เลยล่ะค่ะ รูปพรรณสันฐานใบหน้าในการก่อเหตุ
สืบทราบว่าคนร้ายรายนี้นะคะคือนายคณะปฏิเลิศมงคลการ
วัย ยี่สิบห้า ปีเขาเป็นคนก่อเหตุนะคะตำรวจก็ตามตัวจนกระทั่งสามารถรวบตัวเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
ฝั่งขวามือใบหน้าคนร้ายนะคะเป็นพ่อลูกอ่อนวัยยี่สิบห้าปี
ก็ตามรวบตัวไว้ได้ที่บ้านพักพร้อมกับของกลางทั้งหมด
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะคะนำของกลางเนี่ยเหมือนกับไปจำนำ
แล้วก็มีตั๋วจำนันหนึ่งใบเป็นเงินมูลค่า หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะคะ
แล้วก็ของกลางอีกชิ้นหนึ่งคือพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์
เจ้าตัวให้การบอกว่ายอมรับแหละว่าทำจริง
เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วไม่มีเงินซื้อนมแล้วก็ซื้อผ้าอ้อมให้ลูก
และที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำผิดมาก่อนไม่เคยถูกจับไม่เคยถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ครั้งนี้เมียเพิ่งคลอดลูกได้ไม่ถึงสองเดือน
ก็เลยตัดสินใจไปวางแผนชิงทองหาเงินซื้อนมซื้อผ้าอ้อมให้ลูก
วิธีที่ผิดนะเพราะสุดท้ายลูกกับเมียคุณลำบากเลยนะ
ถูกต้องแล้วก็นำเงินทั้งหมดไปซื้อนมกับผ้าอ้อมมาตุนไว้
ซึ่งเงินที่เขาจำนำทั้งหมดเนี่ยจริงแล้วได้ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ
แต่ว่าใช้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท
ก็เลยเหลือเงินติดอยู่ในมือเนี่ยหนึ่งหมื่นสองร้อยบาท
ก่อนที่จะมีการรวบตัวไว้แต่สุดท้ายคุณพ่อ
คุณพ่อใช้วิธีการแบบนี้ในการช่วยเหลือชีวิตลูกเนาะ
ซื้อนมซื้อผ้าอ้อมแต่สุดท้ายเป็นวิธีการที่ผิดผิดกฎหมาย
โดนแจ้งข้อหาไปค่ะวิ่งราวทรัพย์แล้วก็
คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
ใครจะหาเงินไปซื้อนมให้ลูกทีนี้